สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในค่ำคืนวันพ่อแห่งชาติแบบนี้
ไปเริ่มกันที่ความสัมพันธ์พ่อลูกกันก่อนเลยครับในวันพ่อแห่งชาติแบบนี้
โดยปกกล้าวอานันต์ครับนักฟุตบอลทีมชาติไทยในชุดปัจจุบัน
ซึ่งมีวันนี้ได้ก็เพราะว่าผู้ที่เป็นพ่อนะครับ
ที่ขับรถแท็กซี่ช่วยกันสารฝันของผู้เป็นพ่อ
รวมไปถึงผู้ที่เป็นลูกจนวันนี้สำเร็จได้
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าปกเกล้าเนี่ยเป็นเด็กกระตันอยู่ครับ
ซึ่ง ตั้งแต่สมัยเขาเป็นนักเรียนพ่อแม่ก็ยากจน
สมัยนั้นแม่ก็เย็บผ้าโหลนะ
พ่อขับแท็กซี่ ส่งทั้งบ้านส่งทั้งรถ
ส่งทั้งน้องเรียนอีกสองคนสามคนนะ

ซึ่งปกเนี่ยไปแข่งที่โรงเรียน
ผมจำได้นะว่าผมเนี่ยเคยขอเงินลูกมาจ่ายค่างวดรถ

แต่ผมก็อยากจะอวยพรให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรง

ตั้งแต่วินาทีที่ปกเกล้าอนันต์ลืมตาสู่โลกใบนี้
หัวใจของคุณพ่อประจวบอนันต์คิดเสมอว่า
ต่อจากนี้อีกหนึ่งชีวิตอีกหนึ่งความรัก
กำเนิดขึ้นมาพร้อมกัน
แม้ผู้เป็นพ่อจะมิอาจสารฝันของการเป็นนักฟุตบอลสำเร็จในอดีต

แต่เขาพยายามต่อเติมสร้างฝันให้ลูกชาย
ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพดังที่เคยฝันไว้
พร้อมสนับสนุนความฝันของปกเกล้าอย่างเต็มที่
ไม่แพ้คุณพ่อคนอื่น
คุณพ่อประจวบอาสารับส่งปกเกล้า

เปรียบเสมือนอาชีพหลักของครอบครัวมาโดยตลอด

วันที่ปกเกล้าสารฝันของผู้เป็นพ่อ
ด้วยการก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้สำเร็จ
คุณพ่อเขาก็ยังยังคอยไปรับไปส่งผม
ซ้อมฟุตบอล ไม่ว่าจะใกล้จะไกลแค่ไหน
เขาก็ยังคอยคอยรับคอยส่ง
คอยบอกคอยสอนตลอดว่า
ว่าอย่างนี้ดีนะอย่างนี้ไม่ดี

กลายเป็นผู้เล่นระดับต้นของเมืองไทย
มีรายได้ต่อเดือนถึงหลักแสน
แต่คุณพ่อประจวบยังยึดวิถีอาชีพ

แม้รายได้ต่อวันจะไม่มาก
เนื่องจากมองว่านี่คืออาชีพ
ที่ทำให้ครอบครัวอนันต์มีทุกวันนี้
บวกกับความรักในอาชีพสุจริต
เขาจึงทิ้งอาชีพนี้ไปไม่ได้
หลังคว้าความสำเร็จจากการแข่งขันซีเกม
ปกเกล้าอนันต์ได้มอบของขวัญชิ้นสำคัญ

ด้วยการซื้อรถแท็กซี่คันใหม่
เพื่อให้คุณพ่อใช้ประกอบอาชีพด้วยตนเอง
ซึ่งนับว่าเป็นการตอบแทนพระคุณ
ปกมอบให้กับคุณพ่อแท้ของเขา
เป็นของขวัญชิ้นแรกในชีวิต
เขาบอกว่าพ่อก็เหนื่อยมาเยอะแล้วพ่อก็หยุด ขับ เขาดูแลได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกว่ามันมัน คือผมก็เคยหยุดประมาณ
เกือบปีนะแต่ว่ามันเศร้าฮะ หยุดหยุดทำงานแล้วมันเศร้า คือเขากลับมาจากซีเกมที่
พม่านะนะฮะ เขาก็พ่อก็เลยบอกว่าพ่อก็ไม่อย
อยู่บ้านแล้วนะพ่อขอสัก เงินสักก้อนได้ไหมพ่อจะไป หารถมาขับ

จะทำให้เองเขาก็ไปจัดการให้ฮะ ที่ผ่านมาเส้นทางชีวิตของปกเกล้าอนันต์ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
เหมือนดังเพื่อนร่วมอาชีพคนอื่น
แต่ด้วยสองมือบนพวงมาลัยรถยนต์ของคุณพ่อประจวบ
ที่สร้างให้ลูกชายคนนี้ประสบความสำเร็จบนเส้นทางอาชีพนักฟุตบอล
จนถึงวันของการตอบแทนพระคุณ
คือสิ่งที่จะผูกโยงความรักของพ่อลูกคู่นี้ ต่อไปอีกนานเท่านาน
วิรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน